จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้สภาพอากาศตอนกลางวันค่อนข้างร้อน

หลีกเลี่ยงการตากพืชผลทางการเกษตรกลางแจ้งค่ะ
พื้นที่ใดมีฝนเนี่ยต้องระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง
เกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้สัตว์น้ำ
และควรค้ำยังกิ่งผลไม้ค่ะคลื่นลมสงบ
ส่วนภาคใต้ช่วงนี้มีแดดมากกว่าฝน

ต้องเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูกทะเลคลื่นลมสงบค่ะ